ส่วนเรื่องนี้นะคะมิจฉาชีพเยอะมากเลยนะคะ
แจ้งตำรวจบางทีมันต้องเสียเวลาในการติดตาม
แต่เจ้าของร้านบอกรอไม่ได้แล้วจับโจรเองแล้วกันนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเป็นร้านค้าส่งที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะ
คือยอดยอดจำหน่ายกับเงินในเกมมันไม่ตรงกัน
เขาก็เลยมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วสิ่งที่เขาเห็นก็คือเนี่ยค่ะแคทเชียร์หน้าร้านเนี่ย
เวลาเวลาที่ตัวเครื่องนี้มันจะต้องกดใส่เงินแล้วก็ถึงจะปิดใช่ไหมคะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่เงินทั้งหมดไงฮะ
เขาใส่เงินที่มันเป็นเศษแบงค์ย่อย
แต่แบงค์ใหญ่เห็นไหมคะเขาวางเอาไว้ข้างนอกเขาไม่ได้ใส่ไป

ส่วนสีแดงเนี่ยเก็บเอาไว้เองเอาไว้นอกเก๊

เนี่ยนะคะแล้วมันไม่ใช่วันเดียวต่อเนื่องหลายวันหลายวันทำมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
เนี่ยค่ะคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากนะคะเอาเงินวางไว้ตรงแป้นคีย์บอร์ดแล้วหลังจากนั้นมาเก็บใส่กระเป๋าตัวเองก่อนที่จะกลับบ้านทำมาหลายครั้งนะคะจนกระทั่งเมื่อสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณหยกหรือว่า
คุณจิตราพันธ์เจ้าของร้านเนี่ยก็เลยแจ้งตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ให้มารับตัวพนักงานสาวรายนี้ไปดำเนินคดีค่ะเนี่ยค่ะแล้วพอย้อนกลับไปดูอีกก็พบว่าโอ้โหทำมาแล้วหลายร้อยครั้งนะ คือเงินเนี่ยได้ไปวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าหลักพันนะคะได้ เยอะเลยเพราะว่าเขาเป็นร้าน ครับ ฮะ
ใส่ไว้ในเก๊กันอยู่แล้วแล้วแบบอีกวันหนึ่งจะต้องเอาไปเอาไปเข้าแบงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาแบบเวลาคิดตังค์ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยิงคิดยิงคิดยิงคิดหกชิ้นสมมติหกชิ้นแรกเนี่ย ร้อยยี่สิบบาท
น้องเขาเอาเงินวางไว้บนแคชเชียร์ก่อน แล้วลบสินค้ารายการอื่น ๆ
ให้เหลือยี่สิบบาทแล้วก็เอาแบงค์ยี่สิบเนี่ยเก็บเข้าไป
หยกเคยจับคนที่รักขโมยที่ร้านมาหลายคนแล้ว
แต่ทีนี้คือเด็กคนนี้ค่อนข้างที่จะเฉยชามากกับการที่ตัวเองไปโรงพัก
ตอนที่รับเข้าทำงานเพราะว่าตอนนั้นเราเปิดร้านใหม่เราหาพนักงานนู่นนั่นนี่
เราก็ไม่ได้เช็คว่ามีประวัติอะไรยังไงไหม
นี่ค่ะทริคของคนจะทุจริตนะคะ
คือเจ้าของร้านรายไหนไม่ได้เฝ้าร้านเองอาจจะต้องฟังคุณหยกนะคะ
เพราะว่ามันก็มีวิธีซิกแซคเนี่ยค่ะเราก็ต้องอุดรูรั่วตรงนั้นไว้ให้ได้
แต่เนี่ยเธอดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นชัดเลยว่าเขาทำแบบนี้นะคะ
พนักงานสาวรายนี้เนี่ยถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ในจ้างนะคะ
แล้วตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
เนื่องจากกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระต่อเนื่องหลายครั้งค่ะ
คุณหยกเองเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเธอก็จับกลุ่มพนักงานทุจริตแบบนี้
ส่งดำเนินคดีมาแล้วหลายรายนะคะ

เนี่ยคุณว่าจำได้ไหม เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นคือเธอก็จะมีลูกค้ามาเยอะเลยนะคะ ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องโหวนะคะเจ้าของร้านก็ต้องอุดรูรั่วตรงนี้เอาไว้ด้วยค่ะ